คุณผู้ชมคะไปดูภาพความโกลาหลที่เกิดขึ้นที่สนามบิน
นครศรีธรรมราชเมื่อคืนนี้นะคะ ผู้โดยสารโวยวายไม่พอใจกันใหญ่เลย
เป็นช่วงวันหยุดยาว คนก็เดินทางกันเยอะอะนะพี่อุ๋ย ครับ อ่าใช่ฮะ
ประเด็นคือเครื่องดีเลค่ะเลื่อนแล้วเลื่อนอีกสุดท้ายยกเลิกเที่ยวบิน
เอาเหรอ ผู้โดยสารตกค้างอยู่ที่สนามบินนะคะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

เสียงเจ้าหน้าที่บอกมีเครื่องพรุ่งนี้เจ็ดโมงสี่สิบ
ใช่ให้ไปขึ้นอีกวันหนึ่งค่ะใช่ค่ะคือตอนแรกเลื่อนกำหนดขึ้น
สุดท้ายยกเลิกเที่ยวบินตอนดึกเลยค่ะ
ให้บินได้อีกทีอีกวันหนึ่งตอนเช้า
ผู้เสียหายบางรายจูงลูกจูงหลานจะกลับกรุงเทพ

ก็เลยถ่ายคลิปแบบนี้แล้วก็โพสต์ลงติ๊กต๊อกนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยถามทางเจ้าของคลิปคุณปลาค่ะ
คุณปลาบอกว่าเมื่อคืนผู้โดยสารทุกคนเตรียมขึ้นเครื่องตอนสามทุ่มครึ่ง
จะเข้ากรุงเทพปรากฏว่าดีเลครับ
เที่ยวบินเลื่อนเป็นสี่ทุ่มสิบนาที
สักพักดีเลอีกเลื่อนอีกเป็นสี่ทุ่มสี่สิบนาที

พอใกล้ถึงเวลายกเลิกเลยค่ะพี่อุ๋ย
ยกเลิกเที่ยวบินอุตส่าห์รอกันมาตั้งนาน
สายการบินก็พยายามจะเจรจากับผู้โดยสาร
ว่าต้องเลื่อนแล้วแหละต้องเลื่อนเดินทางเป็นเช้าวันรุ่งขึ้น
ก็พาไปเปิดห้องพักโรงแรมให้นะคะ
แต่ก็ผู้โดยสารเขาบอกว่าแต่ก็ต้องเข้าใจผู้โดยสารด้วยนะ
หลายคนเขามีธุระหลายคนเขามีความจำเป็น
ต้องเดินทางกลับกรุงเทพกลับบ้าน
พบครอบครัวหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
คล้ายว่าแบบเขาพูดทางไมค์นะ
ขึ้นเครื่องประมาณสี่ทุ่มสี่สิบนาที

พนักงานในของนกแอร์มาบอกว่า

หนึ่งลำแล้วก็จะมีการปรับ

ช่วงนี้คนเดินทางกันเยอะด้วยค่ะพี่อุ๋ย